บรรยากาศภายในวัดอัมพวันอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
พุทธศาสนิกชนจำนวนมากค่ะทยอยเดินทางมากราบสังขารของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม
ตั้งแต่ช่วงเช้าเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรและผู้คนที่จะเดินทางมาในช่วงกลางวันค่ะ
ซึ่งขณะนี้ทางวัดได้จัดเตรียมสถานที่จอดจอดรถไว้อย่างเนืองแน่นค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้านะคะภายในบริเวณหน้าสาราสุธรรมภาวนาค่ะ
ซึ่งพุทธศาสนิกชนจำนวนมากต่างพากันมาเข้าแถวรอที่บริเวณหน้าบันไดทางขึ้นสารา
ภายในวัดอำภาวันอำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
ซึ่งส่วนใหญ่เดินทางมาจากต่างจังหวัดค่ะเพื่อมารอที่วัดตั้งแต่ช่วงเช้ามืด
โดยวันนี้เจ้าหน้าที่ต้องเปิดประตูให้ประชาชนขึ้นมากราบสังขารหลวงพ่อจรัญเร็วกว่าปกติครึ่งชั่วโมงค่ะ
จากเดิมจะเริ่มเปิดประตูได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
เนื่องจากจำนวนประชาชนที่มารอเข้าแถวยาวจนเต็มพื้นที่วัด
ทำให้ต้องเร่งเคลียร์พื้นที่เพื่อรองรับกลุ่มประชาชนที่อาจจะกำลังทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องในช่วงกลางวันนี้นะคะ
ซึ่งผู้ที่มารอเข้าแถวเป็นกลุ่มแรกเดินทางมาจากจังหวัดมหาสารคามตั้งแต่ตีสองโดยเป็นลูกศิษย์จากสำนักปฏิบัติธรรมสวนเวรุวันจังหวัดขอนแก่นค่ะ
แม้ว่าจะเดินทางมาไกลนะคะแต่กลับรู้สึกอิ่มเอิบใจเพราะว่าได้มีโอกาสมาสักการะสังขารของหลวงพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
จรัญนะคะ เพราะว่าเป็นลูกศิษย์ของท่านที่ ศูนย์ ปฏิบัติ ธรรมสวนเวฬุ วันนะคะ นับถือท่านท่านท่านสอนเราว่าอย่ายึดติด ให้ปล่อยวางแล้วก็ ทำทำทำตัวให้ให้ให้ให้อยู่กับปัจจุบันนะคะ ที่ ขอนแก่นค่ะ ขอนแก่นค่ะ
เคยบวชที่นี่ครับ เมื่อ สิบหก ปีที่แล้วครับ ก็อยากมากราบสักการะ เพราะว่าผมมาศรัทธาท่านนานมากครับ ตั้งแต่คุณพ่อคุณพ่อบอกว่าอยากให้มาบวชวันนี้ก็มาบวชครับ
วันนี้มาคนเยอะมากครับประชาชนนี่เยอะมากครับ
ขณะที่จุดลงทะเบียนบริเวณหน้าศาลาสุธรรมภาวนานะคะทางวัดได้จัดเตรียมรูปภาพของหลวงพ่อจรัญพร้อมซีดีที่บันทึกพระธรรมคำสอนเพื่อให้ประชาชนนำกลับไปบูชาค่ะ
นอกจากนี้ทางวัด อัมพวันเอง ยังได้เปิดโอกาสให้ประชาชน ร่วม แจ้งความประสงค์ เป็นเจ้า ภาพสวดพระ อภิธรรม หลวงพ่อ จรัญถวายทรัพย์ตามกำลังศรัทธา ได้ ระหว่างวันที่หก กุมภาพันธ์ ถึงสาม พฤษภาคมนะคะ โดย ทางวัดจะนิมนต์ พระสวด วันละสามรอบ ค่ะ สอนเอง ลงสอน เอง แล้วต่อมา ก็ลง มาในพิธี เปิดลงมาในวัน ปิดมา เทศอยู่สองชั่วโมงสี่ ชั่วโมงนะ ปกติ ของหลวงพ่อนั้นก็คือถ้า ท่านเท
ทั้งนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาทางวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
สวดธรรมนองหลวงตามแบบเฉพาะราชสำนัก
เมื่อครบกำหนดเจ็ดคืนในวันจันทร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้
จะมีการตั้งบำเพ็ญกุศลศพต่ออีกหนึ่งร้อยวันค่ะ
สำหรับลานจอดรถที่ทางวัดได้จัดเตรียมไว้ให้
รองรับรถที่จะเดินทางมากว่าห้าร้อยคันนะคะ
ขณะนี้ได้เต็มทุกพื้นที่ตั้งแต่ก่อนช่วงเวลาเก้านาฬิกาค่ะ
แต่ทางนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะพยายามเคลียร์รถ
เพื่อที่จะรองรับผู้ที่จะเดินทางมาอีกในช่วงกลางวันนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศภายในวัดที่เกิดขึ้นในช่วงเช้า

รายงานสดจากวัดอำภาวันอำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ